เกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อเพื่อนบ้านจะเข้าไปห้ามปราม

เพราะมีเด็กอายุห้าขวบซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ถมน้ำลายใส่รถเก๋งของเพื่อนสาว
เขาก็เลยโอ้ยโมโหทำแบบนี้ได้ไง

นั่นแหละทีนี้มีคนเข้ามาห้ามปรามสิคะคนที่เขามาห้ามปราม

บอกว่ามันเป็นไปตามภาษาเด็กเขาเล่นสนเขาไม่ได้ตั้งใจ

อ๋อ โอ้อย่างนี้ เสียชีวิตเลย
ใช่ค่ะตำรวจควบคุมตัวนายเวียรพงศ์หรือว่ากอล์ฟ
อายุ ยี่สิบสาม ปีผู้ก่อเหตุใช้ปืนยิงศีรษะนายศักดิ์ชัยรังศรี

คนที่เข้าไปห้ามที่ไปแสดงความคิดเห็นนั่นเหรอ?
ใช่ค่ะนายศักดิ์ชัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพมีชาวบ้านมายืนดู
พร้อมทั้งตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหา
เนื่องจากนายศักดิ์ชัยผู้ตายชาวบ้าน
รู้กันดีว่าเป็นคนดีชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
แต่มือปืนซึ่งก็คือนายกอล์ฟอ้างกับตำรวจ

เพราะถูกนายศักดิ์ชัยวิ่งเข้ามาทำร้ายก็เลย
ชักปืนยิงใส่ไปสองนัดจนนายศักดิ์ชัยเสียชีวิต
จากนั้นนายกอล์ฟเอาปืนไปทิ้งที่บริเวณคลองส่งน้ำฝั่งตะวันตกนะคะ
โดยมีชุดประดาน้ำของมูลนิธิร่วมกระตันยูทำการค้นหา
ใช้เวลาสองชั่วโมงแต่ว่าก็ยังไม่พบของกลาง

ทีนี้ก็ต้องเอาตัวในกอล์ฟมาสอบสวน
เรื่องราวเกิดขึ้นทั้งหมดก็คือจากการที่มีเด็กชายคนหนึ่งอายุห้าขวบเอง

เล่นสนและไปถมน้ำลายใส่รถเก๋งของเพื่อนหญิงของในกอล์ฟมือปืนเนี่ย
ทำให้หญิงสาวไม่พอใจตอนแรกหญิงสาวจับเด็กคนนี้
เด็กห้าขวบเนี่ยขังไว้ก่อนนะ เด็กเขาร้องไห้เสียงดัง
พอร้องไห้เสียงดังพ่อของผู้ตายซึ่งเป็นคุณตาแล้วเนี่ยอายุแปดสิบสี่ปี
ได้ยินเสียงร้องของเด็กก็เลยออกมาดูค่ะแล้วก็ไปบอกหญิงสาวคนนั้นบอก
ปล่อยตัวเถอะ เขาเล่นซนตามประสาเด็กไม่อยากให้ถือสา ครับ
ก็คือเลยมีปากเสียงกัน หญิงสาวหญิงสาวกับคุณตานี่มีปากเสียงกันก่อน อา ครับเป็นเรื่อง
ปากเสียงกันเล็กน้อยนะทีนี้จากนั้นไม่นานนายกอล์ฟ
ซึ่งเป็นคนรู้จักทราบเรื่องโกรธแค้นแทนเพื่อนหญิงสาว
ขี่รถจักรยานยนต์ตามหาครอบครัวของเด็กวัยห้าขวบคนนี้
เพื่อที่จะเอาเรื่องคืน แต่ทีนี้คุณตา ครับ
ซึ่งมีปากเสียงกันก่อนหน้านี้แล้วคุณตานี่เป็นพ่อของผู้เสียชีวิตนะ
ออกมาห้ามปรามนายกอล์ฟอีกครั้งนายกอล์ฟก็เลยไม่พอใจ
ชักปืนมาถือไว้ที่ด้านหลังก่อน จังหวะนั้นนายศักดิ์ชัยผู้ตาย ครับ
ซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยเดินออกมาจากบ้าน เห็นว่าในกอล์ฟมีปืน อืม ครับ
รีบเข้ามาขวางเลยค่ะแล้วก็พูดบอกจะเอาปืนมายิงกันเลยเหรอถ้า
จะยิงพ่อ ยิงตัว อื้อเองดีกว่า ยิงตัวเขาเองดีกว่า
นายกอล์ฟได้ยินแบบนั้นค่ะชักปืนยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดก่อน
แล้วหลังจากนั้นเอาปืนมาเจาะยิงศีรษะนายศักดิ์ชัยสองนัดจนล้มลงเสียชีวิตคาที่เลย
นางน้อยชาวบ้านที่อยู่ในซอยที่เกิดเหตุบอกว่าในกอล์ฟเนี่ยทำเกินไป
แล้วก็มาดูทำแผนด้วยนะบอกในกอล์ฟทำเกินไป
ทุกคนอยู่ในซอยรู้กันดีหมดว่าทั้งนายศักดิ์ชัยและพ่อเป็นคนดี
ส่วนในก๊อฟไม่ได้เป็นคนอยู่ในระแวกนี้ด้วยนะ
แต่จะมาเก็บเงินกู้และก็พยายามเบ่งใส่ชาวบ้าน
ให้ชาวบ้านหวาดกลัวก็คือมาเก็บเงินกู้
ทำพฤติกรรมที่เบ่งบารมีเชื่อว่าไม่นานคงได้รับการประกันตัวออกมาแน่ๆ

เพราะมีเส้นสายก็คือมีคนธุรกิจสีเทาหนุนหลังอยู่
แต่ว่าตำรวจไม่ปล่อยไว้แน่นะคะ